เอาไปต่อเนื่องกันเลยนะครับ ลงใต้ทีนี้นะครับ
ไปสุราธานี จะพาไปกินเมลอน มีอะไรคะ
เมลอนอร่อย เคยกินยำดอกเมลอนไหม?
ยำดอกเมลอนไม่เคย นี่แหละครับจะพาไปดู ครับ แปลกแต่เรื่องจริงนะ
คุณผู้ชมเมลอนนะครับที่บอกว่าอยู่ในโรงเรือนปิดนะครับ
ที่นี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือบุญนาคฟาร์มสวนเกษตรแนวใหม่
ริมทะเลอ่าวภูมิเรียงอำเภอชัยยาจังหวัดสุราธานีที่ปลูกเมลอนในโรงเรือนระบบปิดนะครับ
ปลูกเมลอนออกขายได้ตลอดทั้งปีแล้วครับ และยังมีเมนูเด็ดอย่างสเต็กเมลอน ค่ะ
และยำดอกเมลอนให้ชิมอีกด้วย โอ้ปกติเรานึกถึงสเต็กที่เป็นของคาวไง
ตอนนี้สเต็กเมลอน แล้วเราก็คิดถึงแต่ผลเมลอนหวานๆอร่อยๆสลักชื่อแบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ใช่นะครับนายกิติศักดิ์เปรมกสินนะครับเจ้าของบุญนาคฟาร์มก็บอกว่า
เนื้อสีเขียวและพันโอโซนนัมเบอร์วันเนื้อสีส้มอ่อน
นำเข้าเมล็ดพันธุ์แท้มาจากประเทศญี่ปุ่นนำมาปลูกในดินปนสายริมทะเล
สร้างสภาพแวดล้อมให้ใกล้เคียงสวนเมลอนที่ญี่ปุ่น
ทำให้เมลอนรสชาติหอมหวานฉ่ำใกล้เคียงเมลอนญี่ปุ่นของแท้เลยทีเดียว ครับ
เจ้าของบุญนาคฟาร์มบอกอีกว่า ระบบโรงเรือนปิดทำให้ปลูกเมลอนได้ทั้งปีครับ
แล้วก็แต่ละเดือนเมลอนให้ผลผลิต สองร้อยห้าสิบ ลูก น้ำหนักเฉลี่ยลูกละ หนึ่งจุดหก กิโลกรัม

ในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ

อันนี้แหละครับที่บอกนะฮะ

จากขายผลสดแล้วก็ยังนำเมลอนมาเป็นเมนูเสิร์ฟอาหารด้วย

โดยใช้เมลอนมาเป็นเครื่องเคียงรับประทานกับสเต็ก
และเมนูพิเศษก็คือยำดอกเมลอน

โดยนำดอกตัวผู้ที่เหลือจากการผสมเกษร

เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าเป็นอย่างมากแล้วครับ
แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ

แกงเขียวหวานเห็ดกับเบบี้เมลอน

ไปซื้อที่นี่ก่อนเพราะว่าเขาบอกไงว่าอร่อยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
ใช่นะครับน่าทานดีนะครับ